ซึ่งไทยรัฐจอบประเด็นก็มีตัวอย่างของอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์
รับจ้างนะครับที่หลุดพ้นจากการเป็นหนี้นอกระบบ
ด้วยการพึ่งพาสถาบันการเงินชุมชน
ปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัดทั้งออมเงิน
แล้วก็ให้สัจจะว่าจะไม่กลับไปเป็นหนี้นอกระบบอีก
ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นและเริ่มลืมตาอ้าปากได้
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายโมง
สุขีกระภูชัยหนุ่มขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งจะออกไปทำอาชีพเสริม
คือพนักงานรับส่งเอกสารให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
มีรายได้เฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาท

นอกเหนือจากการขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพียงอย่างเดียว
นี่แหละค่ะหลังจากที่รับจ้างเป็น แมสเซนเจอร์ แล้วนะคะ

พี่สุขีก็จะกลับมารับทำงานหลักนะคะคือขับวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างรายได้จนปิดหนี้นอกระบบได้
เดิมทีสุขีหาเลี้ยงชีพจากการขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มีรายได้เฉลี่ย สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน
ไม่เพียงพอเลี้ยงดูครอบครัวและชำระหนี้นอกระบบที่มีอยู่กว่า ห้าหมื่น บาท
ที่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายวัน
ไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยบาท
เขาจึงมุ่งมั่นพยายามหาอาชีพเสริมทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น

เมื่อก่อนเหนื่อยกว่ามากครับเมื่อก่อนตื่น
ตอนเช้านี้แทบไม่อยากตื่นเลยเพราะตื่นมา บางทีเข้าบ้านก็ไม่มีตังค์ติดตัว
นะเมื่อก่อนที่เป็นหนี้รายวันเยอะๆที่วินเป็นกันทุกคน
ก็คือสังคมวินที่วินทั่วไปก็จะเป็นเหมือนกันหมด
มีการละเล่นนู่นนี่นั่นมีคู่รายวันส่งดอกไม้อะไรแบบนี้ เยอะมากเมื่อก่อน
แต่ตอนนี้เอาเอาเฉพาะที่วินร้อยหนึ่งเนี่ยตอนนี้ปัญหาพวกนี้จะหมดไปเยอะมาก
ก่อนหน้านี้สุขียังได้รับการช่วยเหลือจากสถาบันการเงินชุมชน
เข้ามาปล่อยกู้เพื่อปิดหนี้นอกระบบ
พร้อมกับให้ความรู้ทางการเงิน บริหารเงิน เก็บออม จัดระเบียบชีวิตใหม่
เมื่อก่อนก็แบบแบบว่าก็คือเป็นค่อนข้างเหลวไหลนะ
มาก่อนมันก็มาผสมกันพอเราเหลวไหล

สามารถกินได้นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่
พอตื่นเช้าก็มีแรงที่จะออกมาแบบว่า
มันไม่ล้ามันไม่ล้ากับความคิดที่ต้องใช้
ไปกับการต้องแบบหลบหัวซุกหัวสุนกับเจ้าหนี้อะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้ก็คือนอนหลับพักผ่อนเต็มที่กินข้าวอิ่ม
และหาเงินได้ตาม ก็คือเรามันมันสว่างกว่ากันเยอะนะ
แน่นอนทำให้ไม่สามารถกู้เงินกับสถาบันการเงินได้
จึงได้รับการช่วยเหลือจากสถาบันการเงินชุมชน
ที่คนในชุมชนรวมตัวจัดตั้งสถาบันการเงินกองทุนกลุ่มออมทรัพย์

กู้เงินจากธนาคารออมสินจำนวน สาม ล้านบาท
และนำมาปล่อยกู้ต่อให้กับสมาชิก
โดยมีอาสาสมัครจากสมาชิกวินลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
เป็นเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินชุมชน
พิจารณาปล่อยกู้คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อเดือน
โดยใช้เสื้อวินและใบขับขี่เป็นหลักฐานยื่นกู้เท่านั้น
แต่มีเงื่อนไขว่าต้องฝากเงินกับกองทุนขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งร้อย บาท
จะสามารถกู้เงินได้ หนึ่งหมื่น บาท
และเมื่อถึงช่วงปลายปีจะมีเงินปันผลคืนให้กับสมาชิกด้วย
และมีข้อบังคับว่าห้ามกลับไปกู้หนี้นอกระบบอีก
สถาบันการเงินชุมชนแห่งนี้จะเติบโตได้ดี
มีเงินทุนหมุนเวียน ยี่สิบ ล้านบาท กำไร หนึ่ง ล้านบาท
แต่ยังไม่พอปล่อยกู้ให้กับสมาชิกได้ทั้งหมด

การแก้หนี้นอกระบบนอกจากความตั้งใจบริหารการเงินของคนที่เป็นหนี้แล้ว
แต่ละกองทุนแต่ของพวกผมเนี่ยเป็น ไม่ได้เป็นกองทุนแต่เป็นกลุ่มออมทรัพย์แต่กลุ่มออมทรัพย์อย่างพวกเราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนตาม
รัฐกำหนดไว้ได้เพราะเราไม่ได้เป็นนิติบุคคล การแก้หนี้นอกระบบนอกจากความตั้งใจบริหารการเงินของคนที่เป็นหนี้แล้ว
รัฐ สถาบันการเงิน สมาชิกของคนในชุมชนเอง ก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก
ที่จะช่วยทำให้หลายคนหลุดพ้นจากการเป็นหนี้นอกระบบได้ในอนาคต สิริภักดิ์ กมลไตรตรึงตรีคูณ ข่าวไทยรัฐที